เรื่องเกี่ยวกับการล่วงละเมิดเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ข้อความ

ใครพอรู้จักสื่อหรือว่านักข่าวบ้าง

เป็นคดีเด็กสองขวบถูกข่มขืน

ทีนี้พอสื่อเห็นก็ไปพยายามติดต่อค่ะ
แล้วก็ทราบเรื่องว่ากรณีนี้เนี่ย
เป็นกรณีที่เกิดขึ้นกับเด็กสองขวบสิบเดือน
ถูกเด็กผู้ชายวัยสิบเอ็ดปีล่วงละเมิดนะคะ

เด็กหญิงสองขวบสิบเดือนเอง
ใช่ นี่แหละค่ะครอบครัวของน้องฟ้า
น้องฟ้าอายุสองขวบสิบเดือนนะ
เข้าไปตามความคืบหน้าเดินทางมาสอบถามความคืบหน้า
เพราะว่ากรณีนี้น้องฟ้าถูกเด็กชายสิบเอ็ดปี
อยู่แถวบ้านนี่แหละล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งมีการแจ้งความเอาไว้แล้ว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
จนวันนี้เนี่ยยี่สิบแปด พฤษภาคมยังไม่มีความคืบหน้า

ที่เป็นเสื้อสีแดงสีเหลืองสีเขียวเนี่ยนะคะ
คุณพ่อของน้องฟ้าเอาเสื้อผ้าพวกนี้ของลูกสาว

มอบให้กับตำรวจเพื่อใช้เป็นหลักฐาน
พ่อก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมช่วงสักทุ่มสองทุ่ม
น้องฟ้าก็ไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านของญาติ
บ้านอยู่ติดกันนะคะไปเล่นตามประสาเด็กๆ
จนตอนค่ำน้องฟ้าเห็นว่าคุณยายกลับมาแล้ว
น้องฟ้าก็วิ่งมาหาคุณยายตามภาษาเด็ก
แต่ทีนี้ตอนที่น้องฟ้าวิ่งมาหา

เพราะว่าน้องฟ้าเนี่ยบอกว่าเจ็บ
แล้วก็ชี้ไปที่อวัยวะเพศของน้อง
ยายก็สงสัยว่าเอ๊ะหลานเจ็บอะไร

คุณยายบอกว่าเห็นนะว่ามีทรายอยู่ในอวัยวะเพศของน้อง
ตอนนั้นคุณยายก็คิดว่าไม่มีอะไร
น้องอาจจะไปนั่งเล่นทรายไปนั่งบนพื้น
แล้วทรายมันอาจจะเข้าไปก็เลยพาไปอาบน้ำตามปกติ
แต่ทีนี้ น้องฟ้ามีอาการเจ็บปวดบริเวณอวัยวะเพศมากขึ้นนะคะ

จะให้ไปโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน้องก็ไม่ยอมไป
แล้วที่สำคัญค่ะพอสังเกตดูปรากฏว่า
บริเวณอวัยวะเพศของน้องเนี่ยมีมูกเลือดติดเชื้ออักเสบ
ทีนี้ก็เลยสอบถามถามเด็กที่เล่นอยู่ด้วยกัน
ก็ได้ข้อมูลมาบอกว่ามีเด็กชายอายุ สิบเอ็ด ปีเป็นลูกของเพื่อนบ้านเนี่ย
ถอดกางเกงของน้องฟ้าออก
ซึ่งก็คาดว่าอาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ฟังเสียงคุณพ่อของน้องฟ้าวัยสองขวบสิบเดือนหน่อยนะคะ
น้องกลับมาก็บอกว่าเจ็บ แต่ยังไม่เจ็บไม่ไม่ไม่ออกอาการเยอะ
แล้ววันพุธตอนเช้าก็คือจะให้น้องไปโรงเรียน
น้องเขาบอกไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่าโดนแกล้ง
วันพฤหัสก็เลยตัดสินใจพาน้องมาที่อนามัย
มาที่อนามัยปุ๊บอนามัยเขาบอกให้พามาที่โรงพยาบาล
มาโรงพยาบาลแล้วก็ให้เขาตรวจ

คือว่าเขาเราไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดอย่างนี้ไง

แล้วคุณหมอบอกว่าพบว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ก็เลยแนะนำว่าให้คุณพ่อรีบพาน้องเข้าไปแจ้งความ
แล้วพ่อก็เลยพาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ซึ่งทางด้านตำรวจเจ้าของคดีก็มีการนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ของคุณพ่อน้องฟ้าวัยสองขวบสิบเดือนกับเด็กชายวัยสิบเอ็ดปี
แต่ว่าทางฝ่ายของผู้ปกครองของเด็กชายเนี่ย

ดังนั้นนะคะวันพุธนี้
จะมีการนัดหมายทุกฝ่าย
มาสอบปากคำต่อหน้านักสังคมสงเคราะห์แล้วก็อายการ
ตามกระบวนการคดีเด็กและเยาวชนต่อไป
ดังนั้นเดี๋ยววันพุธนี้รอดูความคืบหน้ากันนะคะ